ได้คือให้ไปขึ้นศาล

ไม่ใช่สามคน นี้ แต่เรา
ก็แค่ฟังไม่ออกอะไร เราก็

ไม่รู้ถ้าพี่
ใช่ ใช่น้องให้

สอบเพิ่มเติมด้วย คือมัน

ไหมเนี่ยไม่ทราบ ต้องให้เขาสอบ
กันเองภายใน เบื้องต้นเนี่ยอยากให้ตรวจสอบเรื่องอะไรบ้าง

ยอมความได้เหรอ

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ

แล้วทนายรณรงค์ก็ได้พาคุณแม่ไปร้องที่กองปราบนะคะ

เหตุการณ์เกิดกับลูกเขาตั้งแต่ สามสิบ พฤศจิกายน
ตัวเลขวันที่สองธันวาคมคือตัวเลขที่หลังจาก
แม่ทราบก็พาไปแจ้งความวันนั้น
แล้วก็ที่เราคุยกันในรายการก็คือว่าณตอนนั้นนะคะยังไม่ได้สอบตัวผู้เสียหายเลย
แล้วก็กล้องวงจรปิดณตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าได้เก็บแล้วหรือเปล่า
แต่ถ้าถามว่ามีกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุไหมมีหลายตัวนะคะ
ในขณะที่ณวันที่คุยกับเรา
คุณแม่ก็ยังมีชุดนอนของลูกในวันเกิดเหตุอยู่กับตัวคุณแม่เลย
ก็แปลว่าไม่ได้ถูกเก็บเอาไปเป็นหลักฐานในคดี
ในขณะที่ก็ไม่ทราบว่าผลตรวจร่างกายออกมาแล้วเป็นอย่างไรนะคะ
คือณวันนั้นที่คุยกับเราเนี่ยก็คาดหวังว่าในวันถัดมา
ซึ่งลงพื้นที่กันเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะน่าจะมีความคืบหน้า
ซึ่งก็เป็นอย่างที่คาดหวังเอาไว้
มีความคืบหน้าจริงค่ะโดยผู้บังคับการจังหวัดลงมา
บริหารจัดการแล้วก็สั่งการอย่างรวดเร็ว

เพราะฉะนั้นความคืบหน้าเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้
ทีนี้มันมีเรื่องหนึ่งที่เราจะสัมภาษณ์เพิ่มเติมในรายการวันนี้ค่ะ
คือพอไปดูประวัติของผู้ต้องหาสามคน
มีหนึ่งคนเนี่ยมีคดีค้างคาอยู่ค่ะ
คือวันที่ไปลงพื้นที่เมื่อวานนี้เนี่ย

ก็เจอกับคุณแม่ของผู้เสียหายอีกคนนึง

ลูกไปเที่ยวตอนเขาดาวน์ปีใหม่
เพราะว่าเหตุเกิดในสามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ
เหตุเกิดตอนนั้นแล้วก็โดนทำร้ายร่างกาย
ก็รอดูอยู่เหมือนกันว่าคดีจะเป็นไปทางไหน
ก็ได้เจอกันซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะคุยเรื่องคดีนั้นด้วยนะคะ
เพราะว่าหนึ่งในคนที่ถูกกล่าวหา
ก็คือน้องผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ในคดีข่มขืนนี้ด้วย

เพราะทุกคนอยู่ในพื้นที่หมดแล้วอยู่ในจังหวัดพื้นที่ที่เกิดเหตุหมดแล้วนะคะ
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มัน

ทำไมถึงไปเจอกันที่สพพื้นที่คะ
คือเขาเห็นข่าวจากสื่อมวลชนว่าผมจะไปที่พื้นที่

เขาบอกเขาก็ถูกกลุ่มเยาวชนกลุ่มนี้
ตีลูกเขามาเหมือนกันช่วงปีใหม่
แล้วคดีก็ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อเก่าหากับกลุ่มเยาวชน

ผู้เสียหายของคดีนั้นมีสองคน คำว่าโดนตีคือยังไงคะคือวิวาทกันหรือ รุมยังไง ซุ่มรุม ทำร้ายยังไงใช่ครับ คือ ลูก ลูกเขาไปนั่งฉลองปีใหม่เหมือนคนทั่วไปอะช่วง
วันที่สามสิบเอ็ดธันวาริมชายหาดแล้วอยู่วัยรุ่นกลุ่มนี้มากันประมาณสามสิบกว่าคน
มาเสร็จปุ๊บ สามสิบกว่าคน เขานั่งอยู่กับเพื่อนเขาประมาณหกคน ฮะเท่าไหร่
ก็เลยเขาบอกเขาว่าเหมือนจะมีเรื่องกันมาก่อน

ก็เลยเอาขวดเบียร์เนี่ยตีที่ศีรษะ

คือคุณแม่คนนี้เป็นหนึ่งในสองคนที่ถูกทำร้ายหัวแตก
ใช่ครับ ครับเดี๋ยวเราจะได้คุยกับคุณแม่ในรายการด้วย

คือเมื่อวานที่ไปคืบหน้าปลู๊ดปลาสเลยใช่ไหม
ใช่ครับ อ่าเอาคร่าวเป็นยังไงบ้าง

ท่านสั่งให้ตัวกลุ่มเยาวชนที่ไปก่อเหตุเนี่ย
เอาไปสอบปากคำที่ทางอายการจังหวัดประจวบคิริขัน
แล้วเอาทางฝั่งเยาวชนผู้เสียหาย
ไปสอบปากคำที่ทางอายการหัวหิน
แล้วให้แม่เนี่ยสอบปากคำที่สพพื้นที่

เพราะฉะนั้นเมื่อวานเมื่อวานก็เมื่อวานเรียกได้ว่าคือ

แล้วเยาวชนสามคนที่ถูกกล่าวหา

แล้วญาติยื่นขอประกันตัวแล้วก็สารไม่อนุมัติการประกัน

เดี๋ยวที่ฉันมาถามรายละเอียดในเรื่องของข้อกฎหมาย

คุณแม่ของน้องที่ถูกกระทำตั้งแต่วันที่สามสิบพฤศจิกายน

แม่ยังไงสบายใจขึ้นยังคะ

เสียงดูมีแรงกว่าวันนั้นเยอะเลยนะวันนั้น
วันนั้นเหนื่อยเนอะตอนเราเจอกันใช่ไหมคะ

แม่ค่ะเมื่อวานนี้มีความคืบหน้าเยอะเลย
ตามที่ทนายรณรงค์เล่าให้เราฟังเมื่อสักครู่นี้

เมื่อวานนี้คุณแม่โดนตำรวจสอบอยู่นานไหมคะ

สอบเขาเขาถามอะไรบ้างคุณแม่
ถามรายละเอียดเรื่องราวเหมือนที่จอมขวัญถามแม่วันนั้น
หรือว่าถามลึกกว่าจอมขวัญอีกคะ

ตำรวจที่คุยกับคุณแม่คือตำรวจของโรงพักพื้นที่
หรือเป็นตำรวจที่ผู้การท่านสั่งมาให้ทำคะ
มีผู้การด้วยค่ะผู้การนั่งนั่งคุมอยู่ด้วยค่ะ
แล้วก็ของตำรวจที่ผู้การก็สั่งให้ทำค่ะ
เดี๋ยวนะทนายรณรงค์ผู้การนั่งสอบเหรอ

รองผู้การอ่าทีมทีมผู้การ ใช่ไหมคะ นั่งสอบด้วยเหรอ ครับ ใช่ครับ
มาดูแลการสอบสวนเอง
รองผู้การจังหวัดนะนะ อะคุณแม่เมื่อวานนี้ที่คุยกันเป็นชั่วโมงเนี่ยนะคะเอ่อตกลงคุณแม่ได้บอกตำรวจไหมว่าชุดนอนลูกวันที่เกิดเหตุอยู่ที่คุณแม่ ครับ

แล้วยังไงมีคำตอบไหมว่าทำไมไม่เก็บไปตั้งแต่ตอนที่เหตุเพิ่งเกิด
เขาไม่ได้ตอบค่ะเพราะว่าเขาเปลี่ยนผู้กระทำเขาไม่ยังไม่รู้ค่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนชุดทั้งหมดใช่ไหมคะแม่เปลี่ยนชุดตำรวจทั้งหมดใช่ไหม
เป็นชุดที่แม่ไม่คุ้นในโรงพักนี้เลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ อ๋อ

ไม่จะบอกว่าเมื่อวานคือจะไม่ได้เจอหน้าของสพพื้นที่เลยเหรอ?

ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าคนที่มาสอบมาดูแลเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่จากที่อื่นหมด

ร้อยเวรที่มาสอบคุณแม่ก็มาจากโรงพักอื่น

เดี๋ยวขวัญเรียนถามแล้วคุณแม่รู้แค่ไหนแค่นั้นนะไม่เป็นไรนะจ๊ะ

เมื่อวานนี้ตกลงตำรวจได้ชุดนอนของลูกสาวแม่ไปแล้วนะ

อ่าแล้วตกลงกล้องวงจรปิด
แม่รู้ไหมว่าตกลงตำรวจได้เก็บหรือยังไม่ได้เก็บ

แต่เขาบอกเขาเก็บกล้องวงจรปิดแล้วเหรอ อ่า ค่ะ

ทนายรณรงค์ตกลงกล้องวงจรปิดเก็บแล้วเหรอ?
น่าจะเก็บในวันสองวันที่เป็นข่าวนั่นแหละครับ
อ้าวแล้วมันจะไปเจอเหรอคะ

แสดงว่าตั้งแต่ตอนที่มีการแจ้งความไม่ได้เก็บ ไม่ได้เก็บ

แล้วมันหันเข้าหาทางเข้าออกของห้องน้ำ
มีทุกมุมเลยครับยกเว้นข้างในห้องน้ำ
เพราะฉะนั้นเราเราจะเห็นได้เลยใช่ไหม พฤติการ อ่าอะต่อมาคุณแม่ตกลงผลตรวจร่างกายของลูกสาวเนี่ยนะคะ ใช่ครับมันเป็นมันเป็นกล้อง
แม่แม่ได้หรือยังคะแม่ได้ทราบหรือยัง จ้ะ ทราบแล้วค่ะ
ตำรวจให้หรือเปล่าคะหรือว่า อ่า เขาให้เราแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ
จ้ะก็อ่านเรียบร้อยไปแล้วค่ะ อ่าทนายรณรงค์ผลตรวจร่างกายของน้องผู้หญิงเนี่ย
คืออยู่ในมือตำรวจตั้งแต่แรกแล้วหรือว่าได้เมื่อวาน ได้อยู่ในมือตำรวจตั้งแต่แรกแล้วครับ
ตั้งแต่แรกคือตั้งแต่เริ่มต้นเกิดเหตุแล้วไปตรวจร่างกาย เพราะหมอเขาใช้เวลาวินิจฉัยไม่นานอยู่แล้วครับ
คือมันเป็นการส่งกันระหว่างหมอส่งมาให้ตำรวจใช่ไหม ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นหมอเป็นคนส่งมาเพราะฉะนั้นต้องอยู่ในมือตำรวจอยู่แล้ว อ่า ถูกต้องครับ
คุณแม่ พอคุณแม่มาส่วนกลางคือคือมาที่กองปราบที่กรุงเทพเสร็จแล้วเนี่ยนะจ๊ะ
แล้วแม่กลับไปที่บ้านมีใครพยายามติดต่อคุณแม่บ้างไหมโทรศัพท์เข้ามาหามาที่บ้านให้คนมาพูดให้มีแบบไหนบ้างไหม
ไม่มีค่ะที่ว่าที่เขาจะมาข่มขู่ไม่มีแล้วค่ะ อ่าอะไม่มีแล้วแปลว่าเมื่อก่อนมีเหรอ อ้าว ค่ะ
เมื่อก่อนมีเหรอแม่ เมื่อก่อนเขาก็มาเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ อ่า
เคลียร์ใช่ไหมไม่เคยมีโดนขู่ใช่ไหม อ่าไม่เคยนะอะ ไม่มีใครโทรศัพท์มาหาด้วยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
ค่ะ อ่าแม่เอ่อ ถ้า เอางี้ถามแบบคนในพื้นที่นะคะ
จริงแล้วเด็กที่เป็นเป็นผู้ต้องหาตอนนี้เนี่ยเป็นที่รู้จักกันในพื้นที่ไหม
เป็นที่รู้จักกันค่ะ เป็นที่รู้จักกันในลักษณะไหนคะ
เป็นคนที่ว่า วัยรุ่นที่เกเรเกเรมากๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว คืออะรู้จักกันแบบนี้แล้วที่บอกว่าเกเรเนี่ยคือเคยแบบเป็นคดีมาก่อนหน้านี้ไหมคนในพื้นที่ทราบป่ะคะ
เป็นค่ะเป็นคดีเป็นคดี เป็นคดีมาก่อนค่ะ
คนในพื้นที่ก็รู้ว่าคือมีคดีเด็กพวกนี้มีคดีเหรอ

คดีที่ผ่านมาที่รู้นี่เป็นคดีลักษณะไหนคะ
ทุบฆ่าเขาตายแบบเอาหินทุบหัวเขาตายอะไรเงี้ย มีอยู่คนนึงอะผู้ต้องหา อ่าอ่า

มีประวัติคือหนึ่งในผู้ต้องหาที่ก่อเหตุไปรุมโทรมเนี่ยมีประวัติฆ่าคนตายมาก่อน
เพิ่งออกจากสถานพินิษฐ์มาเดือนสองเดือนได้
คุณแม่ เอาอย่างนี้นะคะณตอนนี้เนี่ย คุณแม่วางแผนให้ลูกสาว ยังไงต่อ
คืออยู่อยู่ที่เดิมไม่เป็นไรอ่าหรือว่าแม่กะจะให้น้องออกจากพื้นที่หรือแม่เอายังไงคะ
แม่ว่าเสร็จเรื่องเสร็จราวก็ให้น้องออกจากพื้นที่ ไปอยู่ที่อยุธยาค่ะ

ไกลนะ เขาไปอยู่กับป้าเขาเขาเคยไปอยู่กับป้าเขาป้าก็เลี้ยงดูมาด้วยค่ะ อ๋ออ๋ออ๋ออ๋อเคยอยู่ก่อนหน้านี้ใช่ไหม อ่าแม่จ๋าเมื่อวาน ค่ะ

เขาก็บอกให้เขาทำทุกอย่างแล้วนะอะไรต่ออะไรเขาก็บอกเขาพูดดีอะ

เอาล่ะคุณแม่เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยมันเป็นเรื่องของกฎหมายเนอะเรา
เราคุยกันเราสองคนไม่รู้เรื่องพอกันแหละเดี๋ยวเราถามคนที่เขารู้เรื่องเดี๋ยวถามแทนให้นะคะแม่

คุณแม่คุณแม่เดี๋ยวจะบอกว่ามันมีคำให้สัมภาษณ์อ่ามันมีคำให้สัมภาษณ์เหมือนกันที่มีการพูดถึงว่าจริงๆแล้ววันนั้นเนี่ยขออภัยนะคะอันนี้พูดตาม เนื้อข่าวนะ ค่ะ
วันนั้นเนี่ยจริงลูกสาวเนี่ยไม่ได้โดนบังคับขืนใจหรอกอันนี้แม่รู้เรื่องตามข่าวแล้วใช่ไหมคะ

ว่ายังไงกันคุยกันในครอบครัวยังไงคะ
น้องอะมีคนเป็นคนที่มีสตินะคะ ไม่ใช่ว่าน้องเป็นคนที่เสียสติที่จะให้สามคน มาลุมโทรมน้องไม่ใช่

น้องก็รู้เรื่องตามข่าวแล้วใช่ไหม

คุณแม่มันมันเคยมีการมาเจรจากันคือแม่เคยเล่าให้เราฟังในรายการเมื่อสองวันก่อนที่บอกว่ามันมีการเจรจากันเพื่อเพื่อมีการจ่ายค่าเสียหายเป็นตัวเงินนะนะ

แต่ทีนี้นอกเหนือจากการพูดถึงเรื่องเงินจ่ายค่าเสียหายกันแล้วเนี่ยมันเคยมีการพูดถึงว่า ให้ ให้ไปให้การกับศาล ว่าจำไม่ได้จำหน้าไม่ได้อันนี้มีจริงเหรอ

เขาเขาเรียกแม่ไปที่ร้านกาแฟแห่งแห่งหนึ่งทาง ญาติผู้ต้องหา แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็อีกทั้งหมดอะสองคนแต่อีกคนนึงเขานั่งเขานั่งฟังแต่ ผู้ชายคนหนึ่งพูดว่า ถ้าน้องไปขึ้นศาลนะให้ชี้บอกว่าสามคนนี่ไม่ใช่ผู้ต้องหาอืม อ่าอ่า อ่าอ่า

แม่ก็เลยว่างั้นขอกลับก่อนนะเพราะว่าฝากน้องเขาไว้

ก็เลยกลับมาบอกพี่น้อง

แม่แล้วทำไมแม่ถึงไปตามที่เขานัดล่ะแม่รู้จักเขาก่อนใช่ไหมรู้จักกันอยู่ แล้ว ใช่ ค่ะ
ใช่ค่ะเขาโทรเรียกป้าป๊าป้าปานมาหาแคทหน่อย

ทีนี้ตอนที่แม่ไปเนี่ยแม่แม่เจอคนที่โทรหาแม่หนึ่งคนแล้วใช่ไหมคะ

แม่ไปถึงปุ๊บเจอคนชื่อแคทแล้วก็เจอใครคนแม่ไม่รู้จักผู้หญิงนะ
ไม่รู้จักคนนั้นอะแล้วก็เจอผู้ชายอีกคนนึงแล้วก็อีกคนนั่งอยู่ข้างล่าง
เพราะฉะนั้น อีกอีกฝั่งนึงเนี่ยมีสี่คนนะ

ในสี่คนแม่รู้จักกี่คนนะคะ

แล้วสามคนที่มาเนี่ยลักษณะคือมานั่งคุยตามปกติหรือว่ามามาทำอะไร
เหมือนเขาก็มาเคลียร์กับแม่ว่าให้ยอมฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าน้องขึ้นศาลให้ชี้บอกว่าสามคนผู้ต้องหาไม่ใช่จำหน้าผิด ใน
ในสี่คนนี้เนี่ยนะคะในสี่คนนี้
คนเดียวที่แม่รู้จักอีกสามคนเนี่ย

อีกสามคนเนี่ยพูดกับแม่ไหมหรือคนที่พูดกับแม่มีคนเดียว

เพราะฉะนั้นอีกสามคนที่มาด้วยแต่ว่าไม่ได้พูดอะไรใช่ไหม

เหมือนมานั่งนั่งยืนยืนใช่ไหมคะ

แล้วคนที่รู้จักแม่ที่เขานัดแม่ไปเขาบอกไหมว่าสามคนนี้เป็นใครคะ

ทีนี้พอเรื่องมันมาแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ
เอาล่ะตัวลูกสาวแม่ตัดสินใจว่าย้ายน้องออกดีกว่าแต่ตัวแม่เองเนี่ยยังกังวลยังกลัวอะไรอยู่ไหมคะอยู่ในพื้นที่
ออกมาอะไรอย่างเงี้ย ตัวตรงนี้ตัวผู้ต้องหา อืม อืมแล้วที่บ้านคุยกันว่ายังไง
บ้างคะ เขาก็สบายใจแล้วตรงเนี้ยเพราะเขารู้ข่าวว่าประกันไม่ได้เขาก็สบายใจกันแล้ว อืมอืม คุณแม่
เอ่อตกลงว่าในกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยมีลูกหลาน นักการเมืองท้องถิ่นหรือเปล่าเอาเท่าที่เรารู้นะเอาเท่าที่เรารู้
รู้สึกว่าจะมีอยู่คนหนึ่ง อ่าอ่า
อันนี้รู้มาก่อนไหมคะหรือมารู้ตามข่าวหรือรู้ในพื้นที่

เออแล้วเขาเคยอ้างชื่อของ

ไม่เคยอ้างชื่อนะแต่เรารู้ว่าเป็นญาติกันอย่างนี้ใช่ไหม

คุณแม่เอาล่ะเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวคุยกับทนายรณรงค์ให้นะคะแม่จ๋า

ทีนี้เดี๋ยวดิฉันขอกลับมาก่อนที่ทนายรณรงค์พูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ
เท่ากับว่ากล้องวงจรปิดเพิ่งเก็บในช่วงวันสองวันนี้

ผลตรวจร่างกายออกมาแล้วเพราะคุณหมอส่งไปให้ตำรวจ

แล้วก็เสื้อผ้าเสื้อผ้าที่คุณแม่เอามากองปราบด้วยใช่ไหม

ซักครับก็คือเนื่องจากคุณหมอบอกว่าให้แม่เก็บไว้อย่าเพิ่งไปซัก

มันต้องตรวจอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างไหมที่จะช่วยคดีนี้เพราะมันนานแล้วไงค
คือจริงแล้วการสอบปากคำผู้เสียหาย
มันต้องสอบในระยะเวลาหลังจากเกิดเหตุไม่นาน
เพื่อให้ความจำมันยังอยู่เยอะ
นี่มันผ่านมาหนึ่งเดือนอาจจะจำรายละเอียดบางอย่างคาดเคลื่อนบ้าง

ยังต้องเรียกใครมาสอบเพิ่มอีกไหมคะ?
มีครับให้ให้ข้อมูลไปแล้วครับ
พยานแวดล้อมอะไรอย่างนี้เหรอ

ในพื้นที่มันไม่ได้มีแค่สามคน
คดีนี้เนี่ยตามที่คุณแม่เล่าที่บอกว่า

ตกลงเรารู้ตัวไหมคะว่าตกลงเป็นใคร
ก็ให้ข้อมูลตำรวจไปแล้วครับเมื่อวานให้กับท่านรอง

โดยบอกว่าอันนี้แม่อาจจะไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร

นักกฎหมายเนี่ยเรามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่

แต่เท่าที่ฟังคุณแม่ก็ยังไม่ได้โดนข่มขู่นะ

พยายามที่จะติดต่อเพื่อขอให้จำหน้าไม่ได้เนี่ย

คือเหมือนกับสี่ครอบครัว
คือสามครอบครัวของเด็กผู้ชาย

เหมือนคุยกันตกลงกันได้นะ
ในแง่ของเงินเงินนะคะ
ทำไมต้องมีมาให้จำหน้าไม่ได้ด้วยอะ อันนี้ผมไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ด้วยความที่ชาวบ้านไม่รู้และชาวบ้านหลงเชื่อ
แล้วให้ลูกสาวไปกลับคำให้การในศาล

ให้การเท็จต่อสารเบิกความเท็จต่อสาร

คือยังไงต้องสอบต่อว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้

มันก็มีการเจรจากันของสามสี่ครอบครัวด้วย

แล้วรู้ว่าเกิดที่โรงพักในพื้นที่เดียวกัน

เมื่อวานนี้เดี๋ยวมาคุยกับคุณแม่ท่านนั้นนะคะ

เดี๋ยวฉันมาคุยกับคุณนะคะเพราะว่ายังไม่ทราบรายละเอียดเรื่องนี้เลยนะคะ
ทราบแต่ว่าคดีเกิดขึ้นสามสิบเอ็ดธันวาคม

ใช่ครับแม่เขาเล่าว่าอย่างนั้น

หนึ่งในผู้ก่อเหตุก็คือ

ข่มขืนที่เราเพิ่งคุยไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ

สวัสดีค่ะ ค่ะ
แม่ ทนายทนายเอกเล่าให้ฟัง

เลยใช่ไหมคะ แม่ ใช่ค่ะ ดาวค่ะ

แม่อยู่อำเภอสามร้อยยอดค่ะ อ่า

เหตุการณ์เกิดยังไงบ้างคุณแม่เล่าได้เลยค่ะ

ไปเคาน์ดาวน์ที่ชายหาดปากน้ำอืมอ่า

สองอะค่ะเขาก็เตรียมตัวจะกลับบ้าน

เดินเข้ามาถามว่า
เคยทำร้ายน้องเขาไหม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่า

ไม่ไม่เคยค่ะก็ไม่รู้จัก

ค่ะเข้ามาดูหน้า
เขาก็เดินวนไปวนมาสักพักนึง

กันมาค่ะ ไม่เดี๋ยวนะคืออันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นข้างรถลูกชายแม่ใช่ไหม

แล้วก่อนหน้าที่จะโดนทำร้ายเนี่ย
หรือว่าเพื่อนเขาสังเกตไหมคะว่ามีคนเดินถืออาวุธมาด้วย
ถือขวดอะมันไม่ใช่มันไม่ได้ดูเป็นอาวุธอะ ไม่ไม่ไม่มีก็คือเขาก็คูกันมา
ก็จะมีรถกระบะมาคันหนึ่งแล้วก็มอเตอร์ไซค์มาก็เห็นลูกชายบอกว่า
ก็ประมาณสามสิบคนได้อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาเรียกคนที่ตีเนี่ยค่ะ
มามาดูหน้าก่อนคนนึง พอคนนี้ลงมือที่เหลือก็ฮู ฮูลุมกันเลยอะค่ะก็
ไม่มีการต่อสู้ ลูกคุณแม่อายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ เอ่อเพื่อนเพื่อนอายุเท่าเท่ากันหมดเลยเนาะ

เพราะเขาไปนะเขาไปกินกันใช่ไหมคะ
ทีนี้ทางทางกลุ่มนู้นเนี่ย คุณลูกเล่าให้คุณแม่ฟังไหมว่า
ตอนนั่งกินอ่าตอนนั่งกินน่ะนั่งร้านเดียวกันไหมใกล้กันไหมเห็นหน้ากันมาก่อนไหม
เขาบอกว่าจะมี หนึ่งในในนั้นนะคะแต่ไม่ใช่คนที่ลงมือนะคะ
เหมือนกับขับขับมอไซค์ผ่านแล้วก็มองดูอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอขับผ่านไปแป๊บเดียวกลุ่มพวกนี้ก็มาเลย

ที่ลูกคุณแม่ไปนั่งเนี่ยก็คือนั่งตรงชายหาดเลยใช่ไหมคะ ชายหา
เพราะตรงนั้นมันก็คนพลุกพลาดอยู่เนอะยิ่งวันปีใหม่ด้วยนะคะ

คือมองหน้ามีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วมองหน้ากันอ่า
ก็มองผ่านไปแล้วก็ไม่ได้พูดหรือว่าอะไรกัน
แต่ตอนที่นั่งนั่งกินดื่มกันอยู่เนี่ยไม่ได้มีโต๊ะข้าง

ที่แบบมองกันแล้วมันเหม็นหน้ากันมันเขม่นกัน

หน้าได้ใช่ไหมคะว่ารอบตัวเนี่ยไม่ไม่ได้ไปรวมตัวกันที่ข้างรถแล้วทำร้าย

ทีนี้ลูกคุณแม่เคยมีประวัติว่าเคย วิวาทตีต่อยกับใครไหมล่ะคะ
ก่อนหน้านี้ไม่มีนะก็มีถ้าทะเลาะวิวาทเล็กๆน้อยๆกับเพื่อนที่โรงเรียนบ้างอะไรเงี้ยตามภาษาเด็กเนาะ
แต่ว่ากับเป็นกลุ่มวัยรุ่นต่างถิ่นอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ยังไม่เคยมีข่าวมาถึงแม่นะคะ
คือแบบถึงกับเป็นคดีเนี่ยไม่มีใช่ไหมคะ

แบบเด็กวัยรุ่นมีตีตีต่อยมีใช่ไหมคะ
ก็มีเพื่อนที่โรงเรียนเล็กน้อยเขาก็เคยบอกอะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะฉะนั้นไม่ต้องถามเลยว่าต่างถิ่นมีหรือเปล่ายิ่งไม่มีใหญ่เลยใช่ไหม

แล้วเพื่อนเพื่อนของน้องมีไหมคะเพื่อนที่ไปด้วยกัน
ถามทุกคนแล้วว่ามีใครรู้จักกลุ่มนี้ไหมต่างคนต่างบอกว่าไม่รู้จักเลย
ไม่มีใครรู้จักเลยแต่ว่าแบบว่าเหมือนกับเคยเห็นหน้าแบบเคยเห็นหน้ากันบ้างแบบในเวลาไปตามงานตามอะไรอ่ะแต่ไม่เคยคุยกัน
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมานกันมาก่อน
ค่ะ ทีนี้พอพอ พอฟาดกันดอกแรกเสร็จแล้วเนี่ยก็คือแน่นอนนะคะกลุ่มมาจำนวนน้อยกว่านะก็หนีตายกันใช่ไหม

แล้วเรื่องไปจบยังไงคะคืนนั้นนะแม่จ๋า
ก็ที่ลูกบอกลูกก็วิ่งวิ่งหนีเอาชีวิตรอดอะเนาะ จากที่ว่าโดนลุมหนักกว่าคนอื่นเขาก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือที่ร้านอาหารนะคะ ให้ให อืมอืม อ่าอ่า
ให้พี่ที่ร้านอาหารช่วยแล้วก็ช่วยเรียกรถพยาบาลให้หน่อย
ค่ะเพราะว่าตอนนั้นคือเลือดอาบไปแล้ว
คุณแม่วันนั้นที่ไปกันหกคนเจ็บกี่คนคะ
ที่เจ็บต้องเย็บเนี่ยสองค่ะ

ก็มีที่ศีรษะที่ต้องเย็บนะคะ

แล้วก็ที่คิ้วสี่เข็มแล้วก็ที่แขนอีกสี่เข็ม

ก็น่าจะเป็นขวดที่แตก
แล้วก็ช่วงที่เขาชุนละมุนกันอะ

ตอนนั้นคือเขาตั้งใจหนีอย่างเดียว

ก็โดนที่ศีรษะเหมือนกันสี่เข็ม
แล้วก็ที่มือ อีกสี่เข็มค่ะ
แล้วเพื่อนคนอื่นนี่คือแบบวิ่งทันใช่ไหมแม่?
แต่ว่ายังไม่มีใครแบบต้องต้องเย็บหรือว่าอะไร
ก็สองคนที่ว่าเย็บ
คุณแม่ไปแจ้งความวันที่เท่าไหร่คะ

เช้ารุ่งขึ้นแม่ก็พาน้องไปเลย

ตำรวจสอบตำรวจสอบวันนั้นเลยไหมคะ
ยังค่ะคือวันนั้นไปก็เขาให้ลงบันทึกประจำวันไว้
แล้วก็นัดมาสอบปากคำวันรุ่งขึ้นค่ะ

แล้วเพื่อนมาสอบกันครบเลยไหมคะหกคน
มาแค่สองคนค่ะ
มาสามคนทั้งลูกชายแต่ว่าอีกหนึ่งคนเนี่ยเป็นอายุไม่ถึงสิบแปด
ก็เลยไม่ได้สอบไปแต่คนนั้นไม่ได้บาดเจ็บมาก
ค่ะแล้วจากนั้นเนี่ยคุณแม่ได้ทราบไหมว่า
ตำรวจเรียกทางฝั่งผู้ก่อเหตุเนี่ยมาสอบกี่คนแล้วคะ
ไม่ทราบเลยค่ะยังไม่มีอะไรแจ้งมาที่แม่เลย
แล้วที่คุณแม่ไปเมื่อวานเมื่อวานแม่ไปที่โรงพักเนาะแม่

ได้เจอตำรวจของโรงพักแล้วถามไหมคะว่าตกลงถึงไหนแล้วคะ
ก็แม่ตั้งใจไปหาตำรวจที่ทำคดีนี้ค่ะ
ว่าไปถามความคืบหน้าว่าเห็นว่าจับคนคนที่กระทำผิดเนี่ยได้แล้ว
แล้วคดีเนี่ยจะไปยังไงต่ออะไรอย่างนี้ค่ะ
แม่ก็ไปถามความคืบหน้าแล้วก็ไปขอบันทึกประจำวันเขา
เดี๋ยวแม่แม่คือที่แม่ไปถามเลยว่าจับได้แล้วเนี่ย
คือแม่รู้เลยเหรอว่าอยู่ในสามคนนี้อะ
ใช่ค่ะเพราะว่าวันที่ไป ไปแจ้งไปแจ้งความอะค่ะ
ก็จะมีชุดชุดชุดสืบอะค่ะเขาก็เอารูปให้ดู
ว่าใช่คนเดียวกับคนนี้ไหมคือแม่ก็มีรูปไป
เพราะว่าเด็กเขาแคปหน้าจอหน้าเฟสของน้องคนที่ทำเนี่ยค่ะ
อ่า อ่าน้องแม่ก็เลยเอารูปเนี้ยไปให้ตำรวจดูว่าเป็นคนนี้ที่กระทำ
เพราะฉะนั้นก็รู้เลยว่าคือคนเดียวกัน
ใช่ค่ะ ใช่ไหมคะแล้วยังเดี๋ยวนะ
คดีของคุณแม่เนี่ยไปแจ้งความสอบแล้วก็มาสอบวันที่สองมกราใช่ไหมคะ
ในขณะที่คดีนี้มาออกข่าวเนี่ยเมื่อสองวันก่อน

คือที่หนึ่งในสามโดนจับเนี่ยโดนจับเพราะคดีข่มขืนใช่ไหม?
ใช่ครับ ไม่เกี่ยวกับคดีทำร้ายร่างกายที่มีคดีคาอยู่ที่โรงพักแห่งนี้อย่างน้อยสองคดี ไม่ไม่
ฮะสองเหรอ อันนี้เป็นหนึ่งในสองคดีถ้าไม่นับคดีรุมโทรมที่เยาวชนคนนี้ก่อเหตุ
เยาวชนกลุ่มนี้ก่อเหตุ อ่าเดี๋ยวมาเอาคดีนี้ก่อนเดี๋ยวอ่า อ่าคุณแม่
เดี๋ยวนะโอ้ยมันหลายคดีนะ คุณแม่ค่ะ เอ่อตกลงแล้วเนี่ย ครับ ค่ะ
คนที่ก่อเหตุในวันที่ลูกชายและเพื่อนโดนเนี่ย ตำรวจออกหมายหรือว่าตำรวจเรียกมาสอบกี่คน
คือมีกี่คนที่ลงมือถามตำรวจไหมคะ คือตำรวจเขาสอบปากคำ
แต่ว่าน้องเนี่ยจำที่จำแม่นจำหน้าได้เลยเนี่ย
ก็คือคนที่ลงมือตี น้องที่ที่หัวแตกเนี่ยค่ะ ที่ทำให้น้องเจ็บ อืมค่ะ
แต่ว่าคนอื่นเนี่ยช่วงนั้นก็คือชุนละมุนแล้วก็จำหน้าไม่ได้
ก็เลยเอาผิดที่แบบจังเลยที่มีชื่อมีหน้าไปเนี่ยก็คือคนเดียว
แล้วเพื่อนเพื่อนน้องจำคนอื่นไม่ได้เลยเหรอคะแม่ แล้วแถวนั้นมีกล้องวงจรปิดไหมคะ ใช่ค่ะ
อืมเขาวันนั้นที่ไปสอบปากคำตำรวจก็พาไปที่เกิดเหตุไม่มีกล้องค่ะ
ทุกมุมเลยใช่ไหมคะ เอ่อถ้าเป็นกล้องไกลไกลหรือว่ายังไงเนี่ย
แม่ไม่แน่ใจค่ะแต่เห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปขอกล้องจากจากโรงแรมอะค่ะ
ดู อ่า เอ๊ะคุณแม่ตรงที่ลูกไปเที่ยวเนี่ยมันมัน มันเป็นที่ที่คนไปเที่ยวอยู่แล้วป่ะคะ
ใช่ค่ะ มันไม่มีกล้องเหรอ ไม่มีค่ะตรงนั้นมันก็ใกล้ๆกับมันจะมีรีสอร์ทมีอะไรนะคะ
อาจจะได้ อาจจะได้ของเอกชนเขาใช่ไหมคะ อ่า เกี่ยวใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ผมจะบอกคุณแม่ว่ามันไม่ต้องเฉพาะตรงที่เกิดเหตุหรอกเด็กที่มันขี่มอเตอร์ไซค์อะไรกันมาเนี่ย
ระหว่างทางมันก็มีกล้องอยู่ ใช่แต่ตำรวจเขาแจ้งแม่ว่าจะไปขอกล้องของโรงแรมดูอะค่ะ
แจ้งคุณแม่วันไหนจ๊ะ วันที่พาไปชี้จุดที่เกิดเหตุอะค่ะ
วันที่เท่าไหร่แม่พอจำได้ไหมคะ วันที่สองนั่นแหละค่ะ
วันที่สองวันที่สอบปากคำอะเนอะ เดี๋ยว ทนายทนายรณรงค์คืออะไรคะ ใช่ ค่ะ
คือในระหว่างที่เขาเดินทางกันไปเดินทางกันมามันมีกล้องบันทึกภาพอยู่แล้ว
อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้ตรงจุดนั้นแต่จุดอื่นก็ต้องเก็บได้
ก็ไม่รู้แหละครับก็ต้องมีคำตอบมาเพราะว่าลูกเขาถูกตีหัวมา
มันมันอาจจะพลุกพล่านดูไม่ชัดอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ต้องเก็บมาก่อนโดยทั่วไปนะครับ
คุณแม่ค่ะเพราะฉะนั้นที่คุณแม่ได้คำตอบก็คือว่า
คนที่ทำร้ายลูกชายคุณแม่ซึ่งจำได้แน่เนี่ยคือเป็นหนึ่งในสามของคดีนี้

เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คืออยู่ในสถานพินิษฐ์นะ

เอาล่ะค่ะคุณแม่เดี๋ยวยังไง
ถ้ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวติดต่อเรากลับมาอีกทีนะคะ

คุณแม่ยังไงขอแสงความเสียใจด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เอาล่ะคุณแม่ขอบคุณมากนะคะที่ให้ข้อมูลค่ะ

ค่ะ

คุณพาคดีน้องผู้หญิงถูกกระทำมา

แล้วเราเจอกันวันอังคาร
พุธคุณลงพื้นที่คุณเจอคุณแม่คนนี้

หนึ่งในสามที่อยู่ในคดีข่มขืนทำร้ายลูกเขา

ผมก็ถูกกระทำจากกลุ่มเยาวชนกลุ่มนี้เหมือนกัน
ถูกทำร้ายร่างกายตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปีหกหนึ่ง
ปัจจุบันยังไม่มีการแจ้งข้อเก่าหากับเยาวชนกลุ่มนี้เลย
พอเห็นข่าวก็เลยอยากจะร้องขอความเป็นธรรมด้วย
เดี๋ยวโรงพักเดียวกัน
อ๋อเหรอ ครับ วันนี้ก็เลยบอกว่าเอางี้
เดี๋ยวพี่ไปหาท่านผู้บังคับการ จังหวัดประจวบเลยละกัน
เดี๋ยววันนี้ตอนที่สอบที่แยกกันสอบทั้งหมด

ว่ามีน้องคนไหนไหมที่มีประวัติก่อนหน้านี้

เนื่องจากว่าวันนั้นไปเราสอบเฉพาะฝั่งผู้เสียหาย
ฝั่งผู้ต้องหาเนี่ยทั้งหมดจะอยู่ในกระบวนการที่ภูทรจังหวัดประจวบ
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวให้ทนายเอกเล่าอีกทีนะ
กรณีที่มีคนแจ้งเข้ามาเนี่ยนะคะ
คือถ้าสมมุติเอาเฉพาะโรงพักนี้เนี่ย
มีอยู่สามคดี ที่เหมือนกับแบบมี ผู้ต้องหาร่วมกัน ใช่ไหมคะ ครับ ครับ
เดี๋ยวเรากลับมาไล่อีกทีแต่ว่าเมื่อวานนี้

เมื่อวานนี้เนี่ยที่มีการสอบผู้เสียหายไปโดยที่อายการหัวหินนะคะ
สอบผู้ก่อเหตุไปก็คืออายการจังหวัดนะคะ
แล้วก็คุณแม่ผู้เสียหายสอบที่โรงพักในพื้นที่

ก็ถือว่าในกระบวนการเบื้องต้นสิ้นสุดแล้ว
ก็เดี๋ยวไปว่ากันต่อในชั้นศาลเยาวชน
แล้วก็ตอนนี้เท่าที่เรียนดูเนื้อข่าว
ก็เท่ากับว่าเป็นงานของจังหวัดแล้ว
ครับใช่ไหมคะคือต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ยหน่วยงานที่ลงมาช่วยดูแล
ทางคุณแม่มีนักสังคมสงเคราะห์เข้ามาสังเกตการณ์การสอบปากคำ

ซึ่งต้องมีมาดูตั้งแต่ที่โรงพักพื้นที่เลย
แล้วก็มาดูแลสภาพจิตใจน้องว่าน้องมีอาการแบบไหนแบบไหนบ้าง

จะต้องเอาน้องไปฟื้นฟูแค่ไหนยังไงบ้าง
แล้วก็มีทางกองทุนยุติธรรมให้ตัวแทนเข้ามาติดต่อ
มาแจ้งสิทธิ์ว่าคุณแม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา

เพราะฉะนั้นคดีนี้นะคะถือว่าอยู่ใน
คือเดินไปตามตามที่ควรจะเป็นแล้ว ใช่ไหมคะอัตอัตราเร่งเยอะหน่อยเมื่อวานนี้ ถูกต้องครับ
เพราะผู้การสั่งลงมาเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวขอพักสักครู่
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคดีที่บอกว่าส่งมาใน inbox เฟซบุ๊กนี่นะ ครับ
เป็นคดีที่สามของโรงพักนี้ที่ผู้ก่อเหตุ
เป็นหนึ่งในนี้ ครับ เหมือนกัน สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะวันวันที่เราคุยกับคุณแม่เมื่อสองวันก่อนที่มาออกรายการเนี่ยนะ
ตอนนั้นเราขอสัมภาษณ์ทางตำรวจเราก็โทรหาภูมิกับนะคะ
ท่านยังไม่ให้สัมภาษณ์นะก็คือทำงานอยู่ณเวลานั้น
แล้วก็โทรหาผู้บังคับการดูเหมือนท่านผู้การก็จะไม่รู้ว่ามีเรื่องแบบนี้อยู่ในพื้นที่นะคะครับ
เรื่องคดีนี้นะแต่ทีนี้พอหลังจากรู้แล้วลงมาจัดการเอง
คือดีใจมากเลยที่ทางท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ใส่ใจกับเรื่องนี้เราเราดีใจมากแล้วเราเห็นครอบครัวเขาน้ำตาไหลเลย
ดีใจที่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ลงมาให้ความสนใจ
คือเอาอย่างนี้นะคะคือถ้าฟังจากซุ่มเสียงคือเราคุยกันนอกรายการด้วยนะคะคุณผู้ชม
คือฟังจากซุ่มเสียงคือทางคุณแม่หรือวันนั้นที่คุณน้ามาด้วยหรือครอบครัวเนี่ย
คือถ้าคุยกันแล้วจบเขาก็ยินดีจบ
โดยเฉพาะเรื่องของการเยียวยาด้วยเงินเงินทองอะนะ
เพราะเขาก็เห็นว่าครอบครัวอื่นครอบครัวของเด็กที่ลงมือเนี่ย
ก็คือทำมาหากินลำบากเหมือนกัน

เหมือนกันคือคุยกันได้แต่มันไม่จบตรงที่ว่า
มันอาจจะมีที่ที่ใช้คำว่าค่าสำนวนใช่ไหม

ต้องไม่มีนะถ้าใครได้ยินคำนี้อีกถูกไหม
คือจริงแล้วในคดีรุมโทรมมันไม่ควรต้องเจรจากันอยู่แล้ว

คุณจะคุยก็คุยแต่ผมก็ต้องดำเนินคดี

ความไม่ได้ต่อให้ไม่เอาเรื่อง

ทีนี้เมื่อวานนี้ที่ทางคุณแม่ของน้องผู้ชาย
ที่โดนตีหัวไปเมื่อตอนปีใหม่เนี่ยไปเนี่ย
ทางรองผู้การท่านทราบไหม

เข้าใจว่าเดี๋ยวคงจะมีการเรียกสอบกันภายหลังเพิ่มอีก
ทีนี้คดีที่คุณบอกก็เป็นคดีทำร้ายร่างกาย

มารู้ตอนที่มีคนส่งข้อมูลมาให้ทางเฟซบุ๊คใช่ไหม

เขาก็บอกว่าอันนี้เขาโดนเยาวชนในนั้น
คนเดียวกับที่ลูกชายของคุณแม่เมื่อสักครู่เนี่ย

อันนี้เขาโดนประมาณก่อนที่น้องจะโดนรุมโทรมสักเจ็ดวันได้
อันนี้เหตุเกิดตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนปีที่แล้ว

เขาบอกว่ามันเป็นกลุ่มวัยรุ่นขับรถกันไปกันมา
แล้วพอเห็นเขานั่งดื่มอะไรกันริมทะเลก็มาตีเขา

ครับ อยู่กับเขาอยู่กันเป็นกลุ่ม

ทีนี้ทางกลุ่มผู้ที่ลงมือมากันเยอะไหมคะ

ก็ผมไม่ทราบเขาให้ตัวเลขอย่างนี้มา

แต่ผมก็มองว่าเขาโดนกระทืบจนปากเละเลยเนี่ย

คือการที่มันสองคดีมันจะไปแบบสามสิบคนลงมือ
สามสิบคนลงมือมัน
นั่นแปลว่าวันนี้ที่ผมพูดเนี่ยทาง

ต้องไปสอบสวนเพิ่มแล้วแหละว่าทำไมมีกลุ่มวัยรุ่นรวมตัวกัน

พักผ่อนริมชายหาดในพื้นที่
แล้วน้องคนนี้ตกลงกลุ่มเขาเจ็บไปกี่คน
ตัวเขาโดนเพราะหนีไม่ทัน

แจ้งความไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว

เดี๋ยวจะไม่ใช่ว่าฟังแล้วก็เอาเป็นข่าวเลยนะ

อันนี้มีการสอบปากคำตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามพฤศจิกาปีที่แล้วแล้วครับ

ใช่และยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหากับทางเยาวชนเลย

ไม่ทราบเลยครับเพราะว่าประชาชนไม่รู้ว่าต้องไปตามยังไง

เออใช่ดิฉันก็ไม่ควรจะถาม
เพราะว่าจริงแล้วคือพอไปแจ้งความต้องเป็นเจ้าหน้าที่แหละ

คดีนี้อยู่ในโรงพักเดียวกัน

หนึ่งในคนที่ก่อเหตุตีหัวลูกคุณแม่เมื่อสักครู่นี้
แล้วก็คือหนึ่งในสามคนที่ข่มขืนน้อง๑๖

แล้วก็เคยไปต้องโทษข้อหา
ฆ่าคนตายมาที่เพิ่งออกจากสถานพินิษฐ์เนี่ย
ตามประวัติที่บอกตอนแรกใช่ไหมคะ
ก็อันนี้ฝากโรงพักพื้นที่ด้วยเขาร้องเรียนเข้ามา

คุณผู้ชมคะแต่ว่าถ้าสมมุติกลับไปที่คดีต้นทางนะคะ

แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าครอบครัวผู้เสียหาย
ตัวผู้เสียหายเองเนี่ย ได้รับผลกระทบอยู่แล้ว
ไม่ใช่ว่าพอคดีคืบหน้าแล้วเขาจะสบาย

เพื่อนของน้องที่โดนกระทำถึงได้กลัวกลุ่มเยาวชนกลุ่มนี้นะ
ก็เนี่ยสามสิบกว่าคนไปนั่งตีหัวชาวบ้านเนี่ย

ค่อนข้างกลัวไม่อยากยุ่ง

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้า

คุณภาคภูมิและคุณเขมมาสอนรออยู่ค่ะสวัสดีค่ะ